พูดถึงตำนานเนี่ยนะเราก็ต้องนึกถึงตำนานวีรบุรุษ
ที่ร้องมาขนาดนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมดิฉันจะพาไปพบ
นักรบวีรบุรุษท่านหนึ่งค่ะเขาเป็นนักรบจิตอาสา
จิตใจดีและที่สำคัญขับเอทีวีด้วยจ้า
เอ ที เอ็ม เหรอคะ เออ เอ ที วี ค่ะรถรถอย่าง

โอ้ไปดูภาพก่อนค่ะไหนล่ะ
บางละจันทร์คืนพระจันทร์งามเด่น
โอ้โหวันนี้คุณมาหลายเพลงจริงน้องใบตอง
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วนี่มันช่างเข้ากับ

ถูกต้องนี่เป็นนักรบโบราณบนรถ เอ ที วี นะคะ
ที่เราเห็นอยู่นี่คือคุณอดุลอิทธิปาธานันอดีต

ผู้ที่เขาเข้ามาร่วมสร้างสีสันในงาน
ปั่นจักรยานโครงการปั่นไปไม่ทิ้งกัน
สารต่องานที่พ่อทำนั่นเองนะคะ
ที่บริเวณหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โดยขี่รถเอทีวีมาเลยนะคะ
ร่วมขบวนแบบนี้พร้อมกับโบกทงสะบัดไปมา
ซึ่งภายในรถก็มีอาวุธนักรบในสมัยก่อนอยู่หลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นหอกดาบธนูปืนนะ
และที่แต่งตัวออกมาแบบนี้พี่อดุลบอกว่า
ก็ได้แรงบันดาลใจจากคำพูดของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ที่ว่าคนเราเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
และส่วนตัวเขาเป็นคนที่รักในสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์มาก
ก็เลยแต่งกายแต่งกายแบบนี้คล้ายกับชุดนักรบในสมัยพระเจ้าตากศิลป์
และก็ขับรถตะเวนไปนะคะ
โดยมีรถเอทีวีเป็นรถคู่ใจคันนี้แหละค่ะ
ไปร่วมกิจกรรมงานกุศลต่าง
อย่างเช่นงานเกี่ยวกับการปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติ
โดยที่คุณพี่อดุลบอกก็ไม่ได้มีใครเชิญ
แต่ไปด้วยใจด้วยจิตศรัทธาล้วนเลยนะคะ
ด้วยการที่อยากจะเป็นจิตอาสานี่แหละ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสัน
ในแต่ละงานที่จัดขึ้นมานะ
ก็เป็นตัวอย่างให้น้องหนูเยาวชนที่ไปร่วมกิจกรรมเนี่ยได้มาถ่าย
รูปไง ถ่ายรูปกับวีรบุรุษนักรบ นะหน้าทางจะตื่นเช้านะนักรบเลยต้องจิบกาแฟนิดนึง ถูกต้องค่ะไม่งั้นจะหาว คุณก็ควรจิบกาแฟนะ ยังไม่ค่อยตื่น
ก็มีง่วงนิดนึงเช้าแบบนี้
เอาล่ะแต่ว่ามาเจอพวกเรารับรองว่าสนุกสดใสซับซ่านเฮฮากันอย่างแน่นอน